ทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะที่นครปฐม
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเขา
อยู่ดีมีแมลงผุดออกมาจากผิวหนัง

คือเขาบอกว่าเขาโพสต์คลิปนี้ก็มีคนไปตำหนิต่อว่าเขาบอกว่าสร้างเรื่องหรือเปล่า
สร้างกระแสหรือเปล่าหรือว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
อันนี้เธอบอกนะเธอบอกว่าไม่ใช่ก็มันมีแบบนี้จริง

ใช่ค่ะถ้าดูตั้งแต่ต้นก็คือเหมือนมันค่อยผุดค่อยผุดขึ้นมาอย่างนี้

คุณผู้ชมลองวิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากอะไร
คือทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาคำตอบให้ด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยดูไปด้วยกัน
อันนี้ที่เธอถ่ายเองนะมันโฟกัสเลยมันไม่ค่อยชัด
ใช่ค่ะก็จะมีอยู่สักสองคลิปอะไรแบบเนี้ยอีกคลิปนึงนี่นี่ ผุดละผุดออกมา นี่นี่ อุ้ยเออ
คุณผู้ชมว่ายังไงที่นิ้วเท้าก็มีนี่นะคะเธอบอกว่าเธอบอกว่าบางทีมันจะเจ็บด้วยอะ

เอาล่ะคุณผู้ชมอาจจะเห็นคลิปแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเล่าไปเรื่อยอันนี้ที่เท้า
นี่ที่เท้า ค่ะวันนี้เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบ ครับ
เธอบอกว่ามีอาการแบบนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม แรกๆปวดเมื่อยตัวแล้วก็เจ็บเหมือนกับมีอะไรมากรีดที่ผิวหนัง
สักพักก็หายไปก็ยังทำอะไรได้ปกตินะคะหลังจากนั้นมีแมลงออกมาจากตัวโดยเฉพาะที่แขน
ในแต่ละวันออกมาหลายครั้งติดต่อกันแต่เธอจะรู้สึกเจ็บๆก่อน เธอก็พยายามจะถ่ายคลิปช่วงที่แมลงออกมาจากผิวหนังของเธอ
เพราะเธออยากรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอยากให้ผู้รู้หาคำตอบให้หน่อยเป็นแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว
เล่าให้คนในครอบครัวฟังไม่มีใครเชื่อเลยค่ะเธอก็เลยไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าคนในครอบครัวไม่เชื่อไง ครับ
จนสุดท้ายเธอบอกว่าเธอถูกสงสัยว่าเอ๊ะโดนทำของโดนทำศัยศาสตร์อะไรหรือเปล่าด้วยซ้ำ
วันนี้ก็ให้ข้อมูลกับสื่อหลายสำนักเลยแต่เธอบอกว่าบางสื่อก็นำเสนอข่าวที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
เธอถูกมองในแง่ลบว่าสร้างเรื่องเธอถูกมองว่าเอ๊ะเธอป่วยเธออะไรหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีอาการป่วยอะไรนะ
สุขภาพแข็งแรงดีเธอแค่อยากรู้
อยากหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ไม่รู้สาเหตุ เจ็บมากประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็หายแล้วก็เจ็บที
แบบเจ็บเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บสารพัดตัว

และอีกอย่างหนึ่งไม่มีข้อมูลว่าจะรักษาได้ที่ไหน
ไม่มีแผลไม่มีร่องรอย
คือไปให้ใครเขาดูก็มันไม่เป็นไรหรอก
คือเราก็ไล่เหตุผลแล้วกูก็ไม่พี่ก็ไม่ให้ใครเขาดูแล้ว
หาวิธีรักษาพี่ให้ได้แค่นั้นจบ
ใครก็ได้ที่เขามีจิตศรัทธา
ช่วงเย็นวันนี้นะคะเธอก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
มันก็เริ่มเบาลงไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร
ทีมข่าวก็พยายามจะถามในมุมของความเชื่อด้วยนะ
ว่าไปรับของไปบูชาอะไรหรือเปล่า
เธอบอกว่าไม่มีนี่นะคะ
ทีมข่าวก็พยายามจะรอดูนะคะว่า

มันจะมีไหมมีแมลงผุดออกมาจากผิวหนังเธอไหม
ได้บันทึกภาพไงจะได้เห็นกันแบบจะเลยว่า

ก็เนี่ยนั่งคุยอยู่ตั้งนานพยายามจะรอดูว่าจะมีไหม
ยังนะคะไม่เห็นเออเนี่ยไม่เห็นก็พยายามจะจ้องแขน
จ้องใหญ่เลยจ้องใหญ่เลยไม่มีไม่มีค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามจะหาข้อมูล

ติดต่อไปที่ทางคุณหมอมิ่งขวัญวิชัยดิต
ผู้มนุยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์นะคะ
คุณหมอบอกว่ามันเป็นไปได้สามอย่าง
ไม่ได้มีแมลง แต่เป็นโรคหลงผิดคิดว่ามีแมลง อืม ครับ
เกิดจากพญาติที่ชอนชัยเข้าไปในผิวหนัง
ที่มาจากมูลสุนัขอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
อาจจะเกิดจากตัวอ่อนของแมลงวันเข้าไปวางไข่

คุณหมอบอกว่าไปหาหมอเถอะ
ไม่ต้องรอหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปหาหมอปกตินี่แหละนะคะไปหาหมอดีกว่า

ใหญ่แล้วทางที่หนึ่งในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือ
ไม่ได้มีแมลงจริง แต่ว่าคนไข้จะหลงผิด

พยาธิที่มันไชเข้าไปตรงบริเวณผิวหนังอะค่ะ
ซึ่งพยาธิที่เราพบบ่อยเนี่ย
ก็อย่างเช่นพวก พยาธิที่เกิดจากพวกมูลสุนัข
พยาธิหอยคันอะไรประมาณนี้ที่เราเคยเห็นข่าวใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วในในผิวหนังนั้นน่ะ
ก็จะมีตัวพาราไซโตซิสหรือมีพยาธิอยู่จริงๆเหมือนกันทางที่
นี่ก็คือว่ามันจะมีคล้ายแมลงแล้วกันนะคะ
แต่ว่ามันจะเป็นตัวอ่อนที่เขาเรียกว่าเป็นแมกกอด
เป็นหนอนที่เกิดจากแมลงวันเนี่ยไปวางไข่
แล้วมันก็จะกลายเป็นตัวหนอนแล้วก็ออกมาจากทาง
ผิวหนังเนี่ยได้เหมือนกัน แต่ว่าเคสนี้ อาจจะต้องแบบอาจจะ ก็